คุณผู้ชมครับเรามาติดตามภารกิจช่วยเหลือผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือลากจูง
เรือลำเลียงสินค้าล่มแต่ว่าให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนสิบโมงครึ่งค่ะนะฮะ
ก็เป็นเรือลากจูงที่พยายามที่จะลำเลียงลากเรือบรรทุกแร่
เพื่อให้ผ่านที่บริเวณสามแยกวัดพนันเชิงซึ่งเป็นจุดที่น้ำเชี่ยวและน้ำวน
นะฮะจุดนี้เป็นจุดอันตรายมากแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
เรืออีกลำนึงนั่นแหละ ใช่ก็เห็นเหตุการณ์จริงคลิปนี้เต็มความยาว
ลงในโลกโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะมากจริงๆนะ จังหวะ นะฮะ จุดเกิดเหตุเนี่ยนะมันเป็นลักษณะของสามแยก สามแยกสามแยกที่แม่น้ำป่าสักกับเจ้าพระยาเขาไหลมาบรรจบกัน เขาเรียกว่าสามแยกวัดพนัญเชิง ใช่ค่ะ เออ ใช่คือบรรจบกันตรงหน้าวัดพนัญเชิงพอดีอะค่ะแล้วก็มีแม่น้ำน้อยด้วยทีนี้พอมันบรรจบกันอะน้ำอะกระแสน้ำอะโดยเฉพาะข้างใต้อะ มันแรงมันหมุนวนเลยนะคนที่เป็นคนขับเรือเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าตรงนี้ปราบเซียน แรง ถูกต้องปราบเซียนแต่จริงๆแล้วคน

จากกรุงเทพเนี่ยลากไปส่งที่อำเภอนครหลวงนะฮะลำเลียงเข้ามานะฮะแล้วก็ลำเลียงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาต้องการจะเลี้ยวผ่านเข้าไปยังแม่น้ำป่าสักแต่ปรากฏที่จะเลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ยแน่นอนช่วงนี้มันเป็นน้ำหลากพอดีน้ำหลากแล้วมันไหลมารวมกันจุดตรงกลางลำน้ำ

ชายของ นางสาวนรมนที่ศูนย์หายไปพร้อมกับสามีบอกว่า
ฐานะคนเรือเนี่ยจุดที่เรือล่มเนี่ยมันเป็นจุดที่มีประสบอุบัติเหตุ
เรื่องของเรือเกือบทุกปีโดยเฉพาะช่วงน้ำหลาก
นะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ไหลมาบรรจบกัน
แน่นอนคุณผู้ชมต่อให้คนที่ขับเรือมาทั้งชีวิต
มีความชำนาญขนาดไหนมันก็พลาดได้
แต่ถ้าเกิดมองในมุมของคนขับเรือลากจูงสินค้ามาด้วยกันเนี่ย
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่ควรทำคุณชูชีพบอกว่า
ตั้งสติก่อนแล้วไปปลดหรือว่าตัดเชือกที่มันมัดท้ายเรือเอาไว้กับเรือลำเลียงเนี่ยออกจากกัน
ก็นี่ก็ถูกแล้วคุณนรมนที่อยู่บนเรือเนี่ยพยายามที่จะปลดพยายามที่จะตัดแล้วแต่ว่ามันไม่ทันจริง
เพราะอะไรเพราะเรือลำเลียงสินค้าน้ำหนักมันมาก
พอเชือกมันตึงมันก็จะดึงเรือลากจูงแล้วก็เสียการทรงตัวแบบที่เห็นแล้วประกอบกับกระแสน้ำมันเชี่ยว
มันพัดเข้าไปทำให้เรือเสียการควบคุมแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้
ฟังเสียงของคุณชูชีพครับ
มันเสียหลักแบบว่าเสียการทรงตัว พอขึ้นไปแล้วพอมันเสียหลักเสียการทรงตัวมาปุ๊บกระแสน้ำมันก็ดัน ดัน ดันออกไปเงี้ย
มันมันมีเชือกตะขอไงเชือกโยงอะเชือกที่ดึงเรือบรรทุกอะมันติดมันมันติดอยู่
ทีนี้มันเอาออกไม่ทันมันก็เลยกระตุกมันก็เลยกระตุกจังหวะเรือเราเสียหลักล้มลงไปเนี่ยไอ้เชือกเส้นนั้นมันกระตุก กระตุกเรือเราพลิก พลิกคว่ำ
ไอ้ข้างหน้ามันวิ่งจัดไงมันไปกันสี่ลำแล้วกระแสน้ำที่ไหลมาอีกมันก็บวกกัน
ทีนี้ค่ะเรื่องความคืบหน้าในการกู้เรือเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัย ก็คือนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์พร้อมทั้งทีมงานกรมเจ้าท่า ทีมงานชุดประดาน้ำสมาคมอยุธยารวมใจ หน่วยกู้ภัยเนี่ยก็มีการวางแผนในการที่จะค้นหาเรือลากจูงที่จมอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการเอาเรือลากจูงสองลำเนี่ยนะขับประกบคู่แบบเว้นระยะห่างแล้วก็เอาโซ่เหล็กเนี่ยขนาดประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยนะคะ
ทิ้งลงน้ำเพื่อไล่ตามหาเรือที่มันจมอยู่ใต้น้ำถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยด้วยวิธีการนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นใช้วิธีโซน่าสแกนไปหาตำแหน่งของเรือถ้าเกิดว่าพบแล้วเนี่ยจะต้องให้ชุดประดาน้ำเนี่ยลงไปตรวจสอบหาผู้สูญหายก็คือเอ่อนายสมชายคนขับเรือนะคะน่าจะติดอยู่ภายในเรือด้วย

อยู่บนเรือมาตั้งแต่เกิดคือพ่อรู้วิธีการขับเรือขับเรือมาเป็นสิบสิบปีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตอนนี้ลูกก็ภาวนานะคะ ภาวนาว่าขอเถอะขอให้ได้เจอพ่อไม่ว่าจะยังไงก็ตามขอให้ได้เจอพ่อแม่นะ คะ อืม ใช่ครับ อ่า จริงๆไอ้จุดตรงนี้นะที่เขาเรียกว่าสามแยกวัดพนัญเชิงมันจะมีท่าน้ำวัดพนัญเชิงอยู่

จะดำเนินการอย่างไรจะใช้เครื่องสแกนแล้วจะไปเจอเรืออยู่ใต้ท้องน้ำหรือเปล่าหรือ ว่าจะมีการถูกพัดออกไปไกลแล้วไปเจออยู่ปลายน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง ติดตามกันต่อ อืม ค่ะ ต้องตรวจสอบเพราะว่าจริงๆคุณผู้ชมตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณพร้อมเนี่ยจะรายงานให้ได้ทราบกันเกี่ยวกับการค้นหาผู้ที่สูญหายทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตัดให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆกัน ครับ ครับ